ที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าของไก่ชนบอกโอ้โหเบิร์ตเซ็งเลยว่ะ

หมาดำเข้ามาขย่ำไปหกตัวครับไก่ชนพี่เขา

ตัวสองแสนต้องมีเบิร์ต
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ

มาแล้วมาแล้วนะครับ
หมู่หกตะบนพังราชอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับคุณผู้ชม

จะเห็นหมานะครับขนยาวสีดำเข้ามาในบ้าน
จุดที่เลี้ยงไก่ชนมันเดินวนไปวนมานั่งบ้างนอนบ้างนะครับ

เนี่ยครับคนร้ายดูราดราวอยู่พอสบโอกาสนะครับ

พี่บุรินขยันยิ่งอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านนะครับ
เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูแล้วบอกว่ามั่นใจเสียเหลือเกิน
ไอ้หมาตัวนี้แหละมันเข้ามาขย่ำไก่ของเขาตายไปหกตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งสิบแปดเมษายนที่ผ่านมาครับ

โอ้โหไก่ชนที่เลี้ยงไว้ครับตายเกิดเลยนะครับ

โอ้โหนี่ไก่นี่โตแล้วนะ

หลังเกิดเหตุครับออกไปตามหาหมาตัวก่อเหตุ
จนไปพบว่ามันนอนอยู่ในบ้านของคนในหมู่บ้านเดียวกัน

เฮ้ย ไม่ใช่หมาผม

นะครับเข้ามานอนที่บ้านเฉย
แต่นายบุรินพี่บุรินเขามั่นใจว่าหมาตัวนี้เป็นของบ้านนั้นนั่นแหละ
แต่เจ้าของปฏิเสธไม่อยากรับผิดชอบไง

พี่บุรินเล่าต่อบอกเขาเลี้ยงไก่ชนไว้สิบสองตัวนะครับ

ไก่ที่ตายเนี่ยเป็นไก่ชนพันธุ์ดี
อายุขวบหนึ่งแล้วปีนึงนะครับ
มีคนมาขอซื้อตกลงราคากันที่ตัวละสามหมื่น
แต่มาถูกหมากัดตายไปหกตัวเท่ากับต้องสูญเงินไปแสนแปดนะครับ
โอ้เขาจ่ายค่าเสียหายหลักแสนเนี่ยนะฮะยอมไม่ได้หรอกนะครับ
ต้องให้ตำรวจเนี่ยหาตัวคนผิดแล้วล่ะครับ